แล้วก็แหมโจรขึ้นบ้านเขาวันคริสต์มาสไปยกเขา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

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่คนร้ายยกเขานะคะ
นี่ค่ะเป็นหอพักคุณผู้ชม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

ก็คนร้ายอาจจะคาดว่าคนน่าจะไปเที่ยวคนน่าจะไม่ อยู่ก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะคะ ไปดูที่อุดรธานี ตำรวจภู ค่ะ
ธรเมืองอุดรธานีเข้าไปตรวจสอบเป็นเหตุการณ์ลักทรัพย์เหมือนกันนี่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ สิบเอ็ด บ้านโนนผู้ทองเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวไม่มีรั้วค่ะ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
บ้านถูกงัดของหายเพียบสร้อยคอทองคำสองบาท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

โทรศัพท์มือถือสองเครื่องไอแพดอีกหนึ่งเครื่อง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
ช่วงคริสต์มาสก็เนี่ยนะก็ฉวยโอกาสเนี่ยเข้าไปยกเขาแบบนี้

สำหรับใครที่จะไม่อยู่บ้านในช่วงเทศกาลนะคะ